ในวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีและก็คณะครับได้เดินทางลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้า
แผนพัฒนาสนามบินอุตภัวแล้วก็ท่าเรือน้ำลึกสัตหีบ
ที่จะกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกในอนาคต
แล้วก็ยืนยันว่าจะเป็นผลงานที่รัฐบาลชุดนี้ฝากไว้
เพื่อให้ประเทศไทยมีโอกาสทัดเทียมกับประเทศอื่น
โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบแผนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
แล้วก็เตรียมที่จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้า
ซึ่งสนามบินอุตภัวก็จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึงปีละ สาม ล้านคน
โดยจะเปิดให้ทดลองใช้ในเดือนสิงหาคม และเปิดใช้อย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นปีนี้
รัฐบาลไม่ทำความเข้าใจกับพวกเรานะวันนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องพูดกับพวกเรานะคือทำให้คนรักนะมันทำง่ายแต่รักษาให้คนรักตลอดไปรักษายากนะถ้ามันทำอะไรที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่มันบิดเบือน
แล้ววันหน้ามันก็กลับมาทุกอย่างนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเราพูดอะไรเราก็ต้องทำให้ได้
อย่างที่ผมบอกแล้วก็รัฐบาลก็มีความฝัน
ของรัฐบาลก็คือทำยังไงให้พี่น้องมีความสุข
มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ
ขณะที่นางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
กล่าวนะครับว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมร่างกฎหมาย
สนับสนุนการลงทุนพร้อมจะพัฒนาต่อยอดความพร้อม

อุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์และปิโตรเคมี
สำหรับความสำเร็จในการลงทุนของภาคเอกชน
ในระยะเวลาอันใกล้ในพื้นที่ภาคตะวันออก
มีเอกชนพร้อมลงทุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาท

และขณะที่นายกรัฐมนตรีพบชาวบ้านที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
เพื่อบอกเล่าแผนพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเขตเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านได้รับทราบ
พร้อมกับเปิดโอกาสให้มีการซักถามนะครับ
ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากการถูกไล่ที่
ขอให้นายกรัฐมนตรีเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เรียกให้นางธิดาขึ้นไปบนเวที
เพื่อพูดคุยก่อนที่นางสาวธิดา
จะสวมกอดกับนายกรัฐมนตรีทันทีครับ
ขอบคุณครับ